ส่วนก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งก็ได้
แต่บอกเลยว่าร้านนี้นะมีซอฟต์พาวเวอร์อย่างก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ที่เรียกว่าเป็นเนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่ม อร่อยไม่เหมือนใคร
หน้าตาแบบไหนติดตามในช่วงตลอดกิน
แต่ก่อนแม่จะอยู่หาดใหญ่ค่ะแม่จะขายพวกอาหารอีสาน
พอดีน้องสาวว่าแม่อยู่ตรงนั้นมันไกลเลยย้ายมาอยู่ตรงนี้
ก็เลยมาได้ขายปากหม้อยวน
แม่ชื่อแม่เฮือง เป็นเจ้าของร้านปากหม้อยวน

พอเราเคยทำแล้วพวกอาหารเราเคยทำแล้ว

เพราะเราผ่านมาแล้วเราเคยทำมาแล้ว
คือสูตรคือได้มาจากคุณย่าก็คือสูตรปากหม้อ
แต่ก๋วยจั๊บแม่ก็มาคิดเองมาทำเอง
บ่อยคือปากหม้อยวนแป้งบางเหนียวนุ่ม
แล้วก็ปากหม้อไข่ก็อร่อย
พูดไปแล้วทุกอย่างทุกเมนูเนี่ยก็ขายดีอยู่แล้ว

จุดเด่นของเราคือแป้งบางเหนียวนุ่ม

จากที่อื่นเขาจะแป้งหนากว่าเรา

ก็ฝากร้านก๋วยจับยวนแม่เฮืองด้วย
ถ้าผ่านมาเส้นศรีนวลหน้าวัดศรีนวล
ก็แวะมาทานมาชิมหน่อย
ปกติสูตรแถวนี้มันจะไม่เหมือนใคร
น้ำก๋วยจั๊บมันจะกลมกล่อม
และปากหม้อเราก็แป้งบางเหนียวนุ่ม
ถ้าผ่านมาก็เชิญแวะมาชิม